ติดตามควันหลงแล้วก็ผลการแข่งขันฟุตบอลซีเกมครับในรอบชิงชนะเลิศของทีมชายเจอกับเจ้าภาพเวียดนามนะครับก็แน่นอนบรรยากาศเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกดดันอยู่แล้วนะครับทั้งสองทีมไม่ใช่เพียงแค่ทีมไทยอย่างเดียวเจ้าภาพเองก็กดดันนะครับแล้วเขาก็ต้องการชัยชนะเพื่อที่จะเฉลิมฉลองกันนะครับในฐานะเจ้าภาพแล้วก็เจ้าเหรียญทองคือมันเป็นเหรียญไฮไลท์จริงๆและเป็นศึกศักดิ์ศรีระหว่างไทยกับเวียดนามที่ถือว่าสถานอาเซียน
มากๆนะครับก็มีการจุดพลุนะครับบรรยากาศโอ้โหถือว่าค่อนข้างจะ ตื่นเต้นมากๆนะครับสำหรับแฟนบอลเขาหลังจากที่เขาเนี่ยสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้นะครับเดี๋ยวเราติดตามบรรยากาศทั้งหมดได้เลยนะครับจากรายงานของคุณทันทัศน์วินิตมานนท์ครับ ทีมชาติเวียดนามเอาชนะทีมชาติไทย หนึ่งต่อศูนย์ คว้าเหรียญทองซีเกมสองสมัยติดต่อกันผลแรกในประ
ศาสตร์ทำเอาแฟนบอลเจ้าถิ่นที่เข้ามาเชียร์เต็มความจุสนามออกอาการสะใจกันอย่างทั่วหน้าครับ การแข่งขันฟุตบอลชายศึกซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด รอบชิงชนะเลิศ
ทีมชาติเวียดนามพบทีมชาติไทย
สกอร์เดียวในเกมนี้เกิดขึ้นในนาทีที่ แปดสิบสาม
ฟานต่วนตายเปิดให้นามแหม่งดุงตัวสำรองหม่งเข้าไป
เป็นประตูชัยให้เวียดนามคว้าแชมป์ฟุตบอลชาย
ในศึกซีเกมสมัยที่สามได้สำเร็จ
ทำเอาแฟนบอลขุนพลทัพดาวทองที่เข้ามาชมเกม
ในแมชนี้กว่า สี่หมื่น คนได้เฮสุดเสียง
สมการรอคอยที่เชียร์ท่ามกลางสายฝนตั้งแต่เริ่มเกม
หลังเกมมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการ
ทีมชาติไทยกล่าวว่านักเตะและสตาฟโค้ชทุกคน
ทำสุดความสามารถแล้วพร้อมขอโทษแฟนบอลทัพ

และจะขอนำข้อติชมไปปรับปรุงต่อไป
นอกจากนี้ยังเผยสั้นอีกว่า
อย่าเพิ่งหมดหวังในฟุตบอลไทย
แป้งในฐานะที่เป็นผู้จัดการทีมชาติไทย
ก็ต้องขอโทษแฟนบอลชาวไทยด้วยนะคะ
เราก็ไม่มีข้อแก้ตัวใดนะคะ

เชื่อว่าก็เป็นแมชในฝันนะคะ
ของอาเซียนทุกชาติที่ดูแมทนี้อยู่นะคะ
จะน้อมรับคำติชม
แล้วก็พร้อมน้อมรับที่จะเอาไปปรับปรุงนะคะ
แม่คิดว่าทุกคนก็ทำจนถึงที่สุดแล้วนะคะ
เปิดเผยว่าภูมิใจในลูกทีมทุกคน

ซึ่งเกมนี้ทั้งสองทีมมีคุณภาพใกล้เคียงกัน
ต้องชื่นชมเวียดนามที่เมื่อได้ประตูขึ้นนำ

ทำให้ยากต่อการทวงประตูคืน
หลังจบเกมแฟนบอลชาวเวียดนามได้ออกมา
ฉลองกันสุดเหวี่ยงหน้ามีดิงสเตเดียม

ตอกย้ำความคลั่งไคล้ฟุตบอลเป็นอย่างยิ่ง
จากนี้ขุนพลยูยี่สิบสามทีมชาติไทย

เพราะยังมีภารกิจในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพัน

ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบเก้า มิถุนายนนี้
และที่สำคัญยังมีโอกาสได้แก้มือกับเวียดนาม

ก็เห็นภาพนี้แล้วน้องสู้เต็มที่นะครับ
แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็ผิดหวังนะครับ
ที่ไปในครั้งนี้แล้วเดินทางไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้
แต่สุดท้ายไม่สามารถจะคว้าเหรียญทองได้นะครับ

อีกหนึ่งรายการที่ชุดนี้จะต้องไปนะครับ

เดี๋ยวไปแก้มือกับเวียดนามในรายการนั้นนะครับ
แล้วมีมาเลเซียด้วยอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
ใกล้แล้วครับจะแข่งขันกันก็อย่าลืมติดตามเชียร์ทีมชาติไทย

สำหรับการคุมทีมชาติชุดใหญ่